วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปทานเมนูสำหรับคนรักสุขภาพด้วยอร่อยด้วยแล้วเป็นอาหารโบราณด้วยนั่นก็คือ
เมี่ยงคำสูตรโบราณค่ะ โอ้ชอบดิฉันชอบมากใช่เมี่ยงคำมาแล้วค่ะเมี่ยงคำมาแล้วค่ะ
วันนี้นะคะจะพาไปลิ้มลองเมี่ยงคำอร่อยของร้านนี้ร้านน้ารัฐนะคะ
ไปที่ภาคใต้เลยนะคุณที่จังหวัดตรังแล้วคุณดูดิน่าทานมาก นี่ค่ะที่ต้องมาถึงที่นี่เพราะว่า จริง
เมี่ยงคำร้านนี้อย่างที่บอกเขาเป็นสูตรโบราณความโดดเด่นจะอยู่ที่น้ำนึกออกไหม น้ำเมี่ยงคำนี่สำคัญนะ อ๋อ
จะทำให้เมี่ยงคำอร่อยหรือไม่อร่อยอยู่ตรงนี้ ร้านนี้น้ำเขาบอกว่าเข้มข้นนะ
หอมกลมกล่อมไม่เหมือนที่อื่นแล้วก็กินกับอะไรคะเครื่องเคียงของเขาที่มีแบบสมุนไพรล้วน
อย่างเช่นถั่วลิสงก็คั่วใหม่ใช่ไหมใบชะพูเอยกุ้งแห้งมะพร้าวคั่วหอมแดงมะนาวขิงพริกสด
เฮ้ยบอกเลยฟินสุขภาพดีด้วย
นี่ค่ะเจ้าของร้านชื่อว่าคุณลิลลี่นะคะ
คุณลิลลี่เล่าให้ฟังว่าสูตรเมี่ยงคำโบราณนี้เป็นสูตรที่สืบทอดมาจากคุณยายอีกทีนึง

การทำเมี่ยงคำโบราณเนี่ยนะคะเขาจะเน้นไปที่ตัวน้ำเมี่ยงเป็นสำคัญ
ทางร้านเขาจะใช้น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายขาตะไคร้แล้วก็ไปเคี่ยวแบบนี้ค่ะเคี่ยว
เคี่ยวลงไปในหม้อนะคะดูนะคะ
และที่ไม่เหมือนใครก็คือทางร้านเนี่ยจะใส่ กะปิ
กะปิลงไปด้วยเป็นสูตรของทางร้านเลย
เพราะว่าคือเมี่ยงคำส่วนใหญ่ในปัจจุบันจะถูกดัดแปลง
เหลือเพียงแต่น้ำตาลอย่างเดียว แล้วก็น้ำปลานิดนึงใช่ไหมมีหวานหวานเค็ม เออมันจะหวาน
แต่สูตรของทางร้านเป็นสูตรโบราณฉะนั้นต้องใส่กะปิค่ะ
มันจะมีความหอมเค็ม หอมเค็มนัว
ทำให้เวลากินเข้าไปคุณจะได้รสชาติที่หวานมันเข็มละมุน
อยากจะทานเลยอะการันตีความอร่อยด้วยยอดขายนะคะ
ยอดขายของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเวลาขายได้กำไรถึงสองเท่าตัว
ราคาขายนี่ไม่ได้แพงด้วยนะชุดละยี่สิบบาทอะ
สิบบาทอะคุณ ชุดนึงอะถูกมากราคาย่อมเยา
ใครอยากจะลิ้มลองความอร่อยตามไปอร่อยกันได้เลยนะคะตาม
คือเขาจะขายอยู่ตามตลาดนัดในอำเภอสิเกาแล้วก็ในตัวเมืองตรัง
ทุกวันจะทำสองรอบรอบเช้ารอบบ่ายรอบละยี่สิบชุด
แต่ถ้าจะให้ดีเข้าไปสั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เฟซบุ๊ก
ชนชนกเรืองอินนะคะ ถ้าคุณไม่อยากจะพลาดความอร่อย
แนะนำว่าให้ไปสั่งล่วงหน้าแล้วค่อยไปรับ
เพราะว่าบางทีอาจจะขายหมดเร็วเขาทำรอบละยี่สิบชุดเท่านั้นเอง
แล้วราคาชุดละยี่สิบบาทอยากลองเหมือนกันเนาะ
คำสูตรโบราณ น่ากินน่ากินเห็นแล้วหิวเลยใช่